โพสต์คลิปเอาไว้ในเพจดังนะคะ
แล้วคนก็แชร์กันเยอะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันบ้างแล้ว
มีผู้ชายคนนึงเขาไปนั่งในที่ที่เป็นที่สำหรับพระพิสุก
คนชราคนพิการผู้หญิงท้อง

แล้วพอมีคนอายุเยอะขึ้นมาก็ไม่ยอมลุกให้นั่งมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปส

เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเหรอฮะเห็นพูดกูมึงกัน

แล้วก็โอ้โหเถียงกันดังลั่นเลยนะคะ
ผู้หญิงที่เขานั่งอยู่ตรงกันข้ามเขาอยู่ตรงกันข้าม
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
เขาก็แชร์กันเยอะเลยคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ผู้ชายสองคนนี้เถียงกันดังลั่นเลยอะค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ในที่ที่เขาเป็นที่สำหรับ
พระสงฆ์เด็กคนพิการคนชะลาคนท้องอะค่ะ
แล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่งขึ้นมาผู้ชายคนนี้ไม่ยอมลุกให้นั่ง
ครับผู้ชายอีกคนนึงก็เลยไปเตือน
ก็เลยทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิปซึ่งคุณป้าเขาก็ตกใจเหมือนกัน
เขาบอกไม่นั่งไม่นั่งไม่เป็นไรแต่ผู้ชายสองคนนี้ก็ยังทะเลาะกันอย่างดุเดือดมากเลยนะคะ
ตอนแรกเก้าอี้เนี่ยเต็มหมดเลยนะแต่พอผู้ชายสองคนนี้ทะเลาะกันเนี่ย
ก็มีที่ว่างอยู่บ้างคนถ่ายคลิปก็เลยบอกว่าคือเอาจริงก็ต้องขึ้นรถแบบนี้มันต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกัน
แล้วที่พิเศษแบบนี้คือถ้ามันโล่งจริงคุณจะนั่งไม่มีใครว่าหรอก
แต่ถ้ามีคนแก่มีคนท้องมีอะไรมาเนี่ยคุณก็ต้องลุกให้เขา
เป็นที่พิเศษสำหรับบุคคลเหล่านี้นะคะ
จนเริ่มเสียงดังขึ้นเราก็เริ่มหันไปมองแล้วเอ๊ะมีอะไรกันก็เลยเสียงดังเสร็จเราก็เอ๊ะถ่ายคลิปเอาไว้ดีกว่า
เพราะว่ามันน่าจะมีกลัวจะแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วจะได้เป็นมีคลิปเนี่ยเป็น หลักฐานเก็บเอาไว้
ก็เลยเริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นอย่างในคลิปเลยค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมลุกอะค่ะก็ยังจะนั่งอยู่จนทะเลาะกันบานปลาย
แล้วก็หลังจบคลิปอะค่ะเขาก็จะมีการเหมือนกับคนขวาค่ะเขาท้าต่อยบอกว่าให้ไปต่อยกันข้างนอกเอาไหม
ไม่เคยนะคะปกติแล้วอะค่ะก็ถ้าเป็นที่นั่งพวกนี้เราจะต้องรู้สึกว่าพร้อมที่จะลุกให้คนแก่
หรือว่าคนที่สำรองลุกให้ก่อนอยู่แล้วอะค่ะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
รู้สึกว่าสมัยนี้ค่ะคนเขามีจิตสำนึกสาธารณะน้อยลงรู้สึกว่าเออถ้าถ้าเราแบบ ไม่เห็นแก่ตัวค่ะ
แต่ว่าถ้ามีบุคคลที่ที่ตามรูปก็คือจะมีเด็กคนแก่แล้วก็พระสงฆ์คนคนท้อง
เราต้องพร้อมที่จะลุกให้เขานั่ง คือเรานั่งได้แหละแต่ว่าถ้ามีคนเหล่านี้ขึ้นมา
ต้องพร้อมที่จะลุกให้เขานั่งอยู่แล้วค่ะคือมันเป็นจิตสำนึกสาธารณะของของ
คนควรที่จะมีทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
นี่ไงคะลองสังเกตดูเขามีสติ๊กเกอร์แปะเอาไว้ชัดเจนเนี่ยค่ะพระสงฆ์คนชราเด็กคนท้องคนพิการนะคะ
เนี่ยค่ะคือถ้าถ้ามันโล่งแบบไม่มีอะไรก็นั่งได้แหละแต่ถ้าเกิดมีบุคคลเหล่านี้ขึ้นมา
คุณก็ต้องลุกให้เขานั่งนะ คุณพัชรวรินทร์พัชรประพานันท์ไปสัมภาษณ์มา นะฮะคนที่ท่านผู้ชมเห็นหน้านะ ใช่
ส่วนเจ้าของคลิปเขาก็จะหันข้างหลังเรามีนักข่าวสวยแบบนี้ด้วย โอ้มีเยอะค่ะผู้ประกาศก็สวยนะคะ ถูกต้องครับ